หลังจากที่เราดูทางการเมืองไปแล้ว
เรามาดูเรื่องของประชาชนบ้างชาวเน็ตเขาบ้าง

มีการแชร์โพสต์ของพักเพื่อไทย

ครอบครัวเพื่อไทยไปศรีสะเกด
ตอนไล่หนูตีงูเห่า
อุทุมพรพิสัยราศีสลัยขุนหาร

หนูกับงูไปคุยอะไรรับหลังประชาชน

ใครจะกินกล้วยเพื่อไทยไม่สน

จะขอไปศรีสะเกดพบปะประชาชน
และจะไม่ทรยศประชาชนนะครับ
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์

เช่นหนูกับงูมาเยี่ยมถึงพักเลยคราวนี้
เออแม่เนี่ยชาวเน็ตเขาเข้าใจเม้นนะ ค่ะ

ไล่หนูตีงูเห่าในวันนั้น
กลับเชิญหนูเข้าบ้านในวันนี้

ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ครับมีการแชร์แถลงการจากกลุ่มหมอไม่ทน
ผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับ
เพื่อคัดค้านไม่ให้นายอนุทินชาญวีรกูลกลับมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีก
โดยให้เหตุผลว่าสี่ปีที่ผ่านมาได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า
นายอนุทินไม่เหมาะสมไม่มีความเข้าใจระบบสาธารณสุขไทยมากพอ
ตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
การนำกัญชามาใช้ทางการแพทย์
รวมไปถึงการไม่สามารถดูแลบุคลากรทางการแพทย์
ให้สามารถอยู่ต่อในระบบที่ภาระงานล้นนะครับ

จึงไม่อาจอยู่ภายใต้การบริหารงานแบบนี้ได้อีกแล้ว
แล้วก็ขอส่งเสียงว่าเราไม่ต้องการนายอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอีกครับ
ทำไมตรงนี้ถึงออกมาเพราะว่าเขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่า มีการคุยบอกว่าถ้าภูมิใจไทยจะมาร่วมเนี่ย
กระทรวงเดิมที่เคยได้ที่เคยดูเขาจะเอานะ
สาธารณสุขคมนาคม อะไรประมาณนี้ อ่าคมนาคม